เขาอ้างว่าเบรกแตกแล้วก็พุ่งชน
รถที่จอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยนะสี่คัน แบบนี้เลย โอ้โห
แต่เรื่องนี้มีสองประเด็นประเด็นแรกก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือรถที่ถูกรถบรรทุกพุ่งชนเนี่ย
ในสี่คันนี้มีภรรยานั่งอยู่มีลูกนั่งอยู่

เขาก็ลงมาด่าคนขับรถบรรทุก
แล้วด่าพาดพิงเหมือนกับเหมารวมคนภาคอีสาน
แต่ดิฉันขออนุญาตไม่พูดประโยคที่เขาด่า

เพราะว่าในโลกโซเชียลกระหน่ำด่า
คุณรู้ว่าคุณประสบอุบัติเหตุเพราะว่ารถบรรทุกมาชนคุณ
แต่คุณทำไมไม่ควบคุมสติอารมณ์ไปด่าเขาแรงแบบนี้
มันพาดพิงคนทางภาคอีสานไม่ได้
คือลูกเมียก็เจ็บสาหัส
แต่ถ้าจะด่าจะว่าก็ว่าคนขับรถบรรทุก
อย่าไป ก้าวไก่ถึงภาคถึงคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกนะคะเกิดขึ้นที่สี่แยกห้วยบงนะคะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
เป็นรถบรรทุกปูนปูนอยู่เต็มคันรถเลยค่ะ
รถก็คือพุ่งขึ้นเกาะกลางถนน
ปูนที่บรรทุกมาก็ตกเกลื่อนพื้นถนนนะคะ
รถบรรทุกคันนี้พุ่งชนท้ายรถยนต์
รถกระบะที่จอดติดไฟแดงอยู่สี่คันรวด
ส่งผลให้สองแม่ลูกบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นางสาวนันทนามาเสถียร
และเด็กหญิงอนันตามาเสถียรอายุหนึ่งปีเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
นั่งมากับรถมิซูบิชิสีดำ
หมายเลขทะเบียนครคังวแหวนหกศูนย์สามเก้ากรุงเทพ
สภาพรถคือถูกชนอัดจนด้านหน้า
แล้วก็ด้านท้ายรถเนี่ยค่ะยุบไปเลยนะคะ

แล้วก็นำสองแม่ลูกส่งโรงพยาบาลสระบุรี
คนขับรถบรรทุกที่ชื่อว่าในก้านเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถบรรทุกปูน

มาจากโรงปูนเขาวงจะไปส่งที่สะแก้ว

เบรกไม่อยู่ก็เลยหักพวงมาลัยรถ
ขึ้นบนเกาะกลางถนนเพื่อที่จะหยุดรถให้ได้
แต่ลดน้ำหนักเยอะค่ะ

ก็เลยไปพุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้าสี่คัน
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในรถมิซูบิชิสีดำที่ถูกชนเป็นคันแรก
มีภรรยากับลูกได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้านกัน
รถติดไฟแดงพอดีจากนั้นก็มีรถบรรทุกพ่วงคันนี้พุ่งชนท้ายรถของเขาคือชนแรง

ก็เลยทำให้ภรรยากับลูกเขาเจ็บหนักอะค่ะ

ก็เลยไปชนกับคันข้างหน้าอีกสามนะรวมเป็นสี่ ครับ
เขาก็โมโหเพราะภรรยากับลูกนั่งอยู่แล้วก็เจ็บหนัก
เขาก็เลยด่าคนขับรถบรรทุก
ให้ของลับด้วยตอบโต้กันด้วยเกือบจะวางมวยกันนะคะ
จนตำรวจต้องห้ามปรามเอาไว้ค่ะ
เหมารวมคนภาคอีสานคือมีคำที่ว่า
พวกภาคอีสานแล้วก็ด่าตึ๊กอย่างนี้
ก็เลยทำให้ในโลกโซเชียลก็ต่อว่าผู้ชายคนนี้นะคะ ครับ
เนี่ยค่ะล่าสุดผู้ชายคนนี้เขาเลยต้องออกมาขอโทษนะ

ใช่ค่ะเขาขอโทษโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะ
อันนี้คือจังหวะโมโหนะพอหายโมโหเขาพูดแบบนี้

ขอโทษอีกหลายท่านที่กล่าวหาพาดพิง
เหตุการณ์ครั้งนี้ผมกับพี่ขับรถปูน
กล่าวขอโทษกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ร้อยเวรเรียบร้อยแล้ว
รับว่าอารมณ์ร้อนแล้วก็เป็นห่วงครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บ
ขอให้ทุกท่านอภัยให้ผมด้วยครับ
ก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ อืม

เขาก็บอกว่ายังถือว่าโชคดีนะ

เขาหักหลบเข้าเกาะกลางถนนนะคะ
คือถ้าเขาพุ่งมาเต็ม
ชนรถที่ติดไฟแดงอยู่มันจะหนักกว่านี้
นี่เขาเบี่ยงไปแล้วเบี่ยงขึ้นเกาะกลางถนน
แต่ด้วยน้ำหนักที่มันเยอะก็เลยชนอยู่ดี
คันสุดท้ายก็เลยหนักอยู่คันเดียว ใช่
รถหนักด้วย กับรถปูนไงแล้ว ดีเขาสติดีอยู่
ทางด้านของพันธ์ตำรวจโทประพาสตู้ภูมิ

ตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นก็แยกย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุ

เพราะว่าส่งผลทำให้การจราจร

ก็เป็นการระบายการจราจรบนท้องถนนด้วย
แต่ว่าก็เชิญคู่กรณีทั้งหมดนะคะ

คือถ้าไม่นับเรื่องอารมณ์ที่

จากการที่เขาจอดรถขับรถอยู่บนถนน

ชนเขาจนแบบคนในครอบครัวบาดเจ็บ

ก็ขอให้อาการปลอดภัยนะฮะ